คุณผู้ชมมาดูจากต่อเนื่องจากเหตุการณ์อุบัติเหตุที่มีรถประสบเหตุแล้วก็เพลิงไหม้

เอาทั้งสี่คนในรถออกมาได้อย่างปลอดภัยก่อนจะถูกไฟคลอก
ทีนี้แปดพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือจากเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนมิตรภาพ
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาก็เดินทางมาพบท่านนายกรัฐมนตรี
เพื่อไปรับมอบโลกประกาศเกียรติคุณนะครับ

ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
นายกรัฐมนตรีได้กล่าวชื่นชมพลเมืองดีทั้งแปดคนนะคะ
ที่ตั้งใจเข้าช่วยเหลือผู้อื่นทั้งที่รู้ว่ามีอันตรายค่ะ
ดังนั้นก็ขอให้ดำรงคุณงามความดีนี้ไว้นะคะ
เพราะถ้าคนในสังคมช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้ว
สังคมก็จะน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
พลเมืองดีที่เข้าให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในรถเก๋ง
เกิดอุบัติเหตุจนไฟลุกไหม้บริเวณถนนมิตรภาพ
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ประกอบด้วยนายประสิทธิ์สารบัน
นายอุดมเดชประเสริฐชัยโชคดี

เข้าพบผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อรับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ
พร้อมของที่ระลึกเป็นเสื้อและสมุดโน้ต

กล่าวนะคะว่าได้ติดตามข่าวเห็นทุกคนทำความดี

ซึ่งทุกคนมีความตั้งใจที่จะช่วยคนอื่น

โดยถือว่าเป็นเรื่องยากที่จะเห็นความร่วมมือของทุกคน

จึงแสดงให้เห็นถึงความไม่นิ่งดูดาย
และพร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ไม่ว่าจะเป็นกรณีอุบัติเหตุหรือ
วยเหลือผู้สูงอายุและผู้พิการ ดังนั้นทุกคนต้องมีน้ำใจให้แก่กัน สังคมจะได้ดีและน่าอยู่ขึ้นค่ะ แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่หายากนะที่คนทุกคนจะร่วมมือกันอย่างนี้ หมายความว่าถ้าทุกคนไม่นิ่งดูดาย
ทุกคนพร้อมจะช่วยเหลือคน

ไม่ว่าคนที่จะคนสูงอายุ

แล้วก็อะไรล่ะคนพิการ
พวกนี้ถ้าทุกคนมีน้ำใจให้กันนะมัน

ให้ช่วยกันดูแลผู้สูงอายุนะ

คนแก่คนสูงอายุคนพิการ

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องเผื่อแผ่

เรียกว่าสังคมที่เกิดความเท่าเทียม

คนที่อ่อนแอคนที่ด้อยโอกาสต้องได้รับการดูแลที่มากกว่า

ดีใจที่มีโอกาสได้เข้าพบนายกรัฐมนตรี
ซึ่งนายกรัฐมนตรีขอให้ทำความดีต่อไป

และอยากให้คนในสังคมไม่นิ่งดูดาย
เมื่อพบเจอคนที่กำลังเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือค่ะ ท่านก็บอกว่าให้ทำดีต่อไปกับทุกเหตุการณ์ไม่ใช่ว่าเหตุการณ์รถยนต์เหตุการณ์อย่างอื่นก็ท่านก็บอกว่าเจอคนแก่เจอทุกอย่างเหตุการณ์ที่ว่าจะ
ในสังคมนะครับเจอเหตุการณ์อะไรก็ได้ช่วยๆกันครับเป็นหูเป็นตาสอดส่องกันก็เจอเหตุการณ์แล้วก็ช่วยกันครับอย่างเงี้ยครับคนไทยก็ให้ช่วยกันถือเราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับต้องช่วยกันครับให้คิดอย่างนี้ดีกว่าครับ ส่วนการประชุมคอรอมอวันนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีจะมอบหมายงานให้รองนายกรัฐมนตรี

ก่อนเดินทางไปรถโชว์ที่ประเทศอังกฤษและฝรั่งเศส

โดยตามกำหนดการจะเยือนอังกฤษ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนายน
และมีกำหนดจะหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ
จากนั้นนะคะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มิถุนายน

พร้อมกำหนดการเข้าพบประธานาธิบดีฝรั่งเศส

เสนอที่ประชุมพิจารณาต่ออายุคงภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละ

นายกรัฐมนตรีก็จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ

สื่อมวลชนมุ่งไปที่สถานการณ์ทางการเมืองค่ะ

ที่ทางพรรคพลังประชารัฐค่ะ
กำลังทาบทามสอสอในส่วนของพักต่าง

รวมไปถึงความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ